เรื่องของรถเก๋งที่ไม่หลีกทางให้รถฉุกเฉิน
เรื่องนี้เราเห็นอยู่พอสมควร

หลีกทางให้รถพยาบาลรถฉุกเฉินรถกู้ภัย

แต่ว่ากรณีของรถยนต์สวิปสีแดงเนี่ย

กลายเป็นว่าคนในรถกับคนที่อยู่ในรถฉุกเฉินคันข้างหลัง

มันเหมือนกับเคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อน
คือกลายเป็นว่าเป็นเรื่องความขัดแย้งส่วนตัว

แล้วเอาเรื่องนี้มาปนกับเรื่องของจริยธรรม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

พอขับมาแล้วก็มาเจอกับรถยนต์สวิปสีแดงนะฮะซึ่งอยู่ข้างหน้า
คือคันอื่นเนี่ยเขาหลบหมดใช่ค่ะแต่คันนี้ไม่หลบนะฮะไม่หลบนะครับอยู่เลนขวาด้วย
นะครับก็เปิดไฟก็แล้วนะฮะ ส่งสัญญาณไซเลนก็แล้วเปิดไฟวับวาบก็แล้วก็ไม่หลบนะครับ
ต้องหาทางแซงซ้ายนะฮะและบุคคลที่เป็นคนขับรถซูซูกิสวิปสีแดงคันนี้
คือนางสาวจิราพรจุ้ยเสงี่ยม ชื่อเล่นชื่อแก้วนะฮะเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งด้วย
เป็นคนขับไม่ได้หลีกทางให้นะครับ คนที่นั่งมาด้วยอยู่ที่เบาะหน้าคู่กับคนขับนะครับ
ชื่อว่านายพานุวัฒน์ศรีเจริญนะครับ ชื่อเล่นว่าเอ๊นะครับเป็นเจ้าหน้าที่ของสพช.
แล้วก็เป็นคนที่เปิดกระจกรถลงมามองรถฉุกเฉินนะครับก่อนที่รถฉุกเฉินจะขับแซงไป
จากการตรวจสอบพบว่า นายจิรากร
แต่ว่านายจิรากรไม่ได้มาด้วยนะครับ เคยเป็นแฟนเก่า ของคนขับรถซูซูกิสวิฟสีแดง
นางสาวจิราพร ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลราชวิถีนะครับ
ส่วนตัวของนายพานุวัฒน์ที่เป็นแฟนคนปัจจุบันของนางสาวจุราพรเนี่ย
เป็นเจ้าหน้าที่วิทยุสื่อสารของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินหรือสพช.
โอ้โหปรากฏว่ามันอีลุงตุงนังแล้วการที่มีการโพสต์ตอบโต้กันไปมา
พาดพิงกันไปถึงว่าเออไม่ยอมหลีกทางให้เพราะมองกระจกหลังแล้วเห็นว่า
อ้าว นี่บริษัทของแฟนเก่านี่ เราก็เคยรู้เรื่องรู้ราวอยู่ว่าบริษัทนี้เขาทำหน้าที่แบบไหนยังไง อือฮึ ค่
ไม่ได้เร่งด่วนหรอกไม่ได้รีบไปส่งคนป่วยหรอกไม่หลบทำไมต้องหลบ
นี่นะฮะ อันนี้ให้เห็นภาพก่อนว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ยมี ดังนี้ดังที่ท่านเห็น
มีตัวละครไหนบ้างในเรื่องนี้ทีนี้คุณผู้ชมโลกโซเชียลอย่างที่บอกพอเห็นคลิปแล้วเนี่ย
คือกระแสก็เร็วไงคะก็กลายเป็นไปเปิดวาร์ฟไปขุดคุยประวัติทั้งหมดเลยนะ
โดยเฉพาะในรถสวิปแดงเนี่ยคือโดนทั้งคุณแก้วที่เป็นคนขับรถแล้วก็คุณเอ๊ที่เป็นแฟนนั่งมาด้วยกันแล้วรถกระจก
ทีนี้โซเชียลก็เลยไปขุดคุยบอกว่าสรุปแล้วอย่างที่บอกคุณแก้วเป็นอดีตแฟนของทางหัวหน้าฝ่ายรถพยาบาล
เลยเกิดกลายเป็นที่มาเรื่องนี้ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งคุณแก้วคุณเอ๊เนี่ยออกมาบอกแล้วออกมาขอโทษแล้ว
แล้วก็ชี้แจงแล้วเหตุผลว่าทำไมถึงไม่ยอมที่จะหลีกทางให้กับรถฉุกเฉินที่ตามมาข้างหลังคันนี้นะคะ
แต่ก่อนจะชี้แจงเนี่ยเขาโพสต์ก่อนไงไอ้สิ่งที่ที่เขาโพสต์ลงไปเนี่ยสำหรับคนที่นั่งมากับคนขับรถสวิฟสีแดงเนี่ย
มันเหมือนกับว่าโอ้โหนี่คุณบอกว่าทำไมต้องหลีกทางคุณเป็นรถที่ไม่ได้เร่งด่วนนี่

แล้วทุกคนก็มาชี้แจงหมดแล้วในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไล่เรียงให้ไปทีละขั้นตอนกันแล้วกัน
ไปดูทางเพจเพจหนึ่งก่อนนะคะ ที่ตามข้อมูลเรื่องนี้ตลอดเนี่ยก็เปิดเผยข้อมูล ครับ ครับ
บอกว่าเป็นข้อมูลจากคนในวงการคือในวงการแพทย์ฉุกเฉินนี่แหละค่ะ
แล้วไม่ประสงค์จะออกนาม เขาก็ชี้แจงถึงเบื้องหลังของกรณีที่เกิดขึ้น
ย้ำนะคุณผู้ชมว่าเป็นข้อมูลจากบุคคลนิรนามให้ข้อมูลกับเพจดังนะคะ
บอกว่าผู้หญิงที่ขับรถเก๋งสีแดงที่ชื่อแก้วเนี่ยเป็นอดีตคนรักของเอ็กซ์
ซึ่งคุณเอ็กซ์ก็คือเจ้าของทีมสแตนบายรถพยาบาลคู่กรณี อืม
ซึ่งวันนี้เนี่ยทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็มีการไปสอบถามข้อเท็จจริง
ที่ชาวโซเชียลเขาขุดคุยขึ้นมาว่าเอ๊ะสรุปแล้วเรื่องนี้เป็นยังไง
เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งไทยรัฐนิวสโชว์จะให้คุณผู้ชมได้ฟัง
สิ่งที่คุณเอ็กซ์ชี้แจงว่าชี้แจงยังไง
แต่เดี๋ยวมาที่เรื่องนี้ก่อนที่เพจเขามีการออกมาโพสต์ข้อมูลนี้
บอกว่าแก้วกับเอ็กซ์เนี่ยครั้งหนึ่งเคยรักกันแล้วก็ทะเลาะกันจนเลิกรากันไป
มีเรื่องไปขัดผลประโยชน์เรื่องรถพยาบาลนั่นแหละ
ทีนี้ฝ่ายหญิงก็เลยยึดรถคืนแล้วก็ขายดาวต่อให้กับกู้ภัยที่เป็นเพื่อนกัน
จนมันเป็นที่มาของเรื่องนี้เนี่ยนะคะ ทีนี้เมื่อฝ่ายหญิงเห็นรถพยาบาลของทีมสแตนบาย
ก็เลยไม่หลบให้ โดยที่นายเอ๊แฟนใหม่ที่นั่งมาด้วยกันเนี่ย
เปิดกระจกตอนที่รถพยาบาลแซงขึ้นมาไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่
มันเป็นเรื่องใหญ่ก็เพราะว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้แล้วทางคนขับรถ ฉุกเฉินเข้าไปโพสต์คลิป ค่ะ
เนี่ยนายเอ๊แฟนใหม่ของคุณแก้ว ก็ไปโพสต์ข้อความตอบโต้กลับชาวเน็ต
บอกว่ารถพยาบาลดังกล่าวเป็นเพียงรถส่งต่อผู้ป่วยเป็นรถเถื่อนด้วย
จึงไม่จำเป็นต้องหลบให้เนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ไงค่ะอืม
ก็นี่แหละมันก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราว
ส่วนทางบริษัทสแตนบายแอมบูแรนซ์เจ้าของรถพยาบาลที่เป็นคู่กรณีเนี่ย
มีการทำหนังสือขอโทษต่อทางสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติหรือว่าสพช. นะคะ
เพราะว่าไปสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วก็พบว่าเป็นความขัดแย้งส่วนตัวของคนขับรถพยาบาล
ทีนี้ชาวโซเชียลเขาก็ตั้งคำถามค่ะว่าเอ๊ะทำไมตอนที่คนขับรถ ฉุกเฉิน
แล้วก็นายเอ็กซ์เจ้าหน้าที่ทีมสแตนบายรถพยาบาลไปออกรายการเนี่ยทำไมให้สัมภาษณ์อะ
บอกว่าเรื่องที่ไม่ยอมหลบรถฉุกเฉิน ไปเน้นเรื่องนี้มากกว่าความขัดแย้งของคนเคยรักกัน
ก็เลยบอกว่าเอ๊ะเรื่องนี้สรุปมันยังไงกันแน่
แต่ทีนี้ค่ะจากการขุดข้อมูลของชาวเน็ตเนี่ยนะคะเขาก็บอกด้วยบอกว่าคุณแก้วเนี่ยเป็นบุคลากรที่ทำงานเกี่ยวกับการแพทย์ฉุกเฉินเช่นกัน
แต่ว่าตอนนี้ย้ายแล้วนะมาทำงานที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่ง
แล้วย้อนไปเมื่อประมาณสัก สาม ปีที่แล้วเนี่ยปี ห้าแปด ได้รับเชิดชูเกียรติจากหน่วยงาน
ให้เป็นพนักงานที่มีความประพฤติปฏิบัติตนเป็นบุคลากรที่ดี
มีความซื่อสัตว์สุจริตแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีแก่บุคลากรของหน่วยงานด้วย

นายปฐมพงศ์โต๊ะเก่งประธานกรรมการบริษัท
รวมถึงนายจิรากรแทร่ตั้งหรือว่าคุณเอ็กซ์
บอกว่าขออภัยต่อสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ
แล้วก็มีการสอบสวนข้อได้จริงแล้ว
พบว่าเป็นความผิดของพนักงานขับรถ
ไม่ใช่ความบกพร่องของทางสพช.
ก็เลยรู้สึกเสียใจที่นำความเดือดร้อนมาสู่สังคมทุกภาคส่วน
แล้วก็พร้อมที่จะยอมรับผิดทุกประการ
ที่เขาต้องขออภัยไปทางสพชก็เพราะว่า
คนที่เปิดกระจกรถมามองเนี่ย
แล้วเขาก็มีการสืบแล้วก็ตรวจสอบกันว่า
ออเป็นเจ้าหน้าที่ของสพชนี่แต่คุณกลับไม่หลบ
คุณเปิดกระจกรถมามองแบบมองแบบเฉยเมย
แล้วก็มีโพสต์ข้อความตอบโต้
พอเขาเอาคลิปไปโพสต์คนก็เลยถล่มไปที่สปชเละเลย
ใช่โทรไปที่สายด่วนของสพชนะหนึ่งหกหกเก้าด้วย

จากพนักงานขับรถในส่วนของฝั่งบริษัทเรานะฮะ

ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นปัญหาของส่วนบุคคล นะครับ
ไม่ไม่ใช่ปัญหาขององค์กร ไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับทาง สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินนะ
ทางผู้ใหญ่ทั้งศูนย์ รับ แจ้งเหตุนะครับฉุกเฉินหนึ่งหกหกเก้าในแต่ละจังหวัดเนี่ย
ได้รับผลกระทบนะครับจากการโทรไป ต่อว่า
นะครับเพราะว่า ทางเราไม่ได้มีเจตนานะครับที่จะให้ให้เกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นมา
เป็นเป็นความผิดนะครับยอมรับว่าเป็นความผิดของทางพนักงานของทางบริษัท
ซึ่งได้ได้ลงคลิป
ซึ่งทางบริษัทเองนะครับก็น้อมรับนะครับยอมรับผิดในข้อผิดพลาด
ที่เกิดขึ้นสำหรับเหตุการณ์ในครั้งนี้
ไม่ว่าจะเป็นด้วยการที่ พนักงานของเราโพสต์คลิป
จนเป็นกระแสขึ้นมาเองก็ดี
จนทำให้ เป็นต้นเหตุให้กับทางหน่วยงานและหลาย ๆ องค์กรได้รับผลกระทบในครั้งนี้
เราสองคนนะฮะขอกราบขอโทษสังคมด้วยนะครับ
ที่ ดูเหมือนจะสร้างความวุ่นวายให้กับ ทุกภาคส่วนก็ว่าได้นะครับ